คนไหนจิตอ่อนก็โดนหลอกโอนเงิน
แต่ขอโทษพี่ปานพี่ปานจิตแข็ง

ก็เมื่อเดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานี่เองอะครับ วันที่

งั้นคุณลองไปเช็คในของคุณดูไหมครับ เนี่ยครับ ตอนสิบสี่โมง เลขบัญชีหรือว่าเลขธนาคารครับผม ค่ะเลขบัญชีเลขอะไรคะ เลขบัญชีธนาคาร

เลขบัญชีอะไรหรือเปล่าคะ ใช่นะ ถ้าพี่ไม่ได้กู้แล้วผมอะจะมีข้อมูลพี่ได้ยังไงนะอยู่ไหนอยู่ขอนแก่นครับ เอาไม่ใช่ค่ะหนูอยู่บ้านเลขตำหนึ่ง

ตายโอ่งแล้วลำบากลำบดีตายโอ่งแล้วมึง

เออต้องเจอคนจริงแบบนี้
นี่เป็นเสียงสนทนาระหว่างคุณเจรวุฒิแซ่ผู้หรือว่าพี่ปาน
กับแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมาทวงเงินคุณวราพร ค่ะ
พี่ปานเนี่ยไปกู้เงินเมื่อยี่สิบสี่มกราคมมา
พี่ปานก็ถามแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เลขบัญชีอะไรนะ
ทวงเงินเขาเนี่ยรู้ไหมเลขบัญชีอะไร
แก๊งคอลเซนเตอร์มาอึกอักอึกอักอึกอัก
ปานถามต่อแล้วไปเอาเบอร์มาจากไหน
ฝั่งนู้นบอกก็เอามาจากแอปกู้เงินไง
แล้วกะว่าโอ้โหโดนมุกนี้ไปเนี่ย
พี่ปานต้องงงนะครับบอกรู้นะว่าพี่ปานอยู่ขอนแก่น
พี่ปานบอกโอ้โหสำเนียงออกเลย

พี่ปานอยู่ตรังนี่แล้วพี่ปานก็ใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนี่
โทรมาหาน้องสาวค่ะน้องสาวถือเบอร์ถือโทรศัพท์อยู่
แล้วก็ทีนี้เป็นโทรศัพท์ของน้าสาวอีกทีนึง
ปานอยู่บ้านคนเดียวค่ะ แล้วก็ทีนี้น้องก็ไม่รู้

อารมณ์ประมาณเหมือนว่าเราไปไปกู้ตังไว้

ถามว่าที่เขาโอนตังมาให้เราตอนเรากู้เนี่ย
โอนตังเข้ามาในบัญชีไหนเจ้าของบัญชีชื่ออะไร

ก็ด่าเลยค่ะซัดไปเลยสิคะคุณตำรวจ

ปาล์มเป็นคนวางเองค่ะวางเองป้องกันการด่ากลับค่ะ
เราก็แบบว่าเออกดวางเลยค่ะ เออ เออชอบเสียงหัวเราะพี่ปาน

เจอสายแข็งเข้าให้นะคะคอร์เซ็นเตอร์ถึงกับมืนเออ
หลายคนเขาก็ใช้วิธีนี้นะมันโทรมาเราถามกลับ

ถ้ามั่วมาต้องมั่วกว่าถ้าบ้ามาต้องบ้ากว่า